อังกฤษ เมื่อวาน เมื่อวานใช่ค่ะเมื่อวาน
ใช่รู้สึกดีค่ะก็คือน้องเรนทุกคนเนี่ยก็คือตั้งใจเรียนคุยเล่นเลยนะ
กอล์ฟแล้วก็ชวนพี่ลูกกอล์ฟมาคือช่วยกันค่ะก็คือคุยกันแล้วก็ช่วยกันสอนแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวก็จะไปอีก อืมเป็นยังไงบ้างเราเห็นว่าเราก็ทำมาเรื่อยๆอยู่แล้ว ใช่ ก็รู้สึกดีค่ะก็
น้องเรียนทุกคนเนี่ยก็คือตั้งใจเรียนคุยเล่นเลย
นะก็คือเหมือนกับเรารู้สึกดีเพราะว่าน้องเน
ก็บอกเราปกติค่ะว่าไม่ตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษ

กันไปเงี้ยเราเองก็ฟังท่านก็ฟังแล้วแบบเราก็รู้สึกรู้สึกดีอะค่ะที่ได้ฟังแล้วพระก็พระก็
แบบชอบให้เราไปเพราะว่าแบบเด็กคนไป เป็นคุณครูยากไหมคะสอนอะไรอย่างเงี้ย ยาก

กดดันว่าแบบเนนเรียกเราว่าอาจารย์ปันปัน เรียกหนูว่าแบบครูพี่ปันปันหนูแบบตายแล้วก็แบบรู้สึกดีอะค่ะใช่ แบบเราแบบ อืม
วิญญาณครูเข้าสิงบ้างไหมครับ ถ่ายเก่งแล้วยัง ไม่ไม่ขนาดนั้น

หายเกร็งแล้วค่ะ คือโอเคคุยได้

ก่อนหน้านี้เห็นภาพแล้วก็ชมเราว่าเออเราก็มีมุมในมุมนี้เนาะ
ที่แบบไม่ได้แบบไม่ค่อยออกให้ให้คนอื่นเห็นเท่าไหร่

อืมพอลงรูปคนก็มองว่ารวมกลุ่มรวมก้อนหรือเปล่าจะยังไงหรือเปล่า

ก็คืออัปเดตชีวิตกันปกติว่าเออเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เขาก็เล่าเรื่องมา

ไม่เกี่ยวค่ะรูปนั้นก็มีพี่พีคด้วยก็คือลงไปด้วยกันแล้วก็ถ่ายรูปลง

เห็นละ เห็นละก็คือเป็นหนูเห็นละตอนที่จะมาลงรูป
โพลารอยด์ก็ถ่ายรูปแชะกันพอไปเก็บรูปแล้วเขาก็เก็บรูปปกติ คือนี่รู้รู้จักกันมาสักพักแล้วค่ะเป็นเพื่อนกันมาสักพักแล้วค่ะ ความสัมพันธ์มีอะไรเป็นพิเศษไหมครับ แต่อย่างในรูปมันเลยกลายเป็นว่าเหมือนแบบไปถ่ายด้วยกันสองคน
ใช่ไหมแล้วก็มันบังเอิญจ

เหมือนกันแต่รูปนั้นน่ะบังเอิญเป็นโพลารอยด์

ลงได้ปกติก็ลงไป ว่างค่ะปกติค่ะ เราเป็นคนพิเศษ หลายคนอาจจะมองว่าเราเป็นคนพิเศษเลยได้
ก็ยังไม่ได้เปิดใจรับ ยังยังสักพัก

จะออกแป้งแล้วด้วย ใช่ เออ
สักประมาณอีกสักสองเดือน เรื่องความรักยังไม่ได้โฟกัสเลยหรือเปล่าตอนนี้
ยังไม่ได้โฟกัสมากค่ะ มีเรื่อยๆ แต่ก็มีหนุ่มๆเข้ามา
ค่ะก็ผ่านมาผ่านไป สเปคไหมคะเราโตขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าสเปค เปคเหรอ ก็ก็โตขึ้นสเปคก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วจากเด็กเด็กๆก็จะเป็นแบบนึงโตขึ้นมาก็เป็นอีกแบบนึง
ตอนนี้เราก็อาจจะชอบคนที่แบบมั่นคง
ไม่ได้ขนาดนั้น ไม่โหด ไม่โหดไม่โหด

ซอนไงอีซอน เธอชอบกันใช่ไหม
ชอบค่ะ หลังหลังจากนี้
ก็เดี๋ยวเดือนเดือนหน้าค่ะ

ใช่ค่ะ

มีผู้จัดการเฉยเลยเนาะ อืม
งานยังไงบ้างหลังจากนี้

หนูรับงานไม่ค่อยได้เยอะละคร
ก็คือซีรีส์ก็คือถ่ายได้เรื่อง

โรงเรียนก็คือจะให้คิวได้แค่เสาร์อาทิตย์พฤหัสอย่างเงี้ยจันทร์

ค่ะยังไม่ได้ ก็ต้องค่อยๆ

คือมีเข้ามาเรื่อยแต่ว่าหนูรับไม่ค่อยได้

จริง
ทีละเรื่องค่ะพ่อก็บอกว่าแบบเออ

เสียดายโอกาสที่เข้ามาไหม อาจจะเข้ามา

จริงเสียดายนะคะจริงแล้วตัวเราอยากรับมาก

คือการเรียน เรียนให้จบก่อน

ก็ไม่เกี่ยว